ข่าวนี้แหละจะไปถามโอ้ รถติด
เขามีข่าวเขาบอกว่าการกับมารีเนี่ย

ค่ะก็มารอถามว่าตกลงงอนอะไรกัน

สรุปกันบอกว่าผมเป็นผู้ชายก็ต้องง้อนี่แหละค่ะ

ทำไมถึงงอนถึงปิดไอจียอดตามมารีนี่เป็นล้านเลยนะ

งอนคนนี้ เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น ไม่มี ก็เรื่องเถียงกันนิดหน่อยน่ะเอาจริงๆจำไม่ได้แล้วแต่ จำได้ว่า งอนอะไรสักอย่างเกี่ยวกับคอมเมนต์หรอกค่ะส่วนใหญ่เราทะเลาะกันเอง จำ ไม่ได้แล้วครับ ครับแล้วแต่เรื่องครับ
แล้วแต่เรื่อง แต่บางทีผม
เขาเป็นผู้ชายไงอะไรอย่างเงี้ยครับผมเล่นมุกว่าเป็นโปรโมชั่นแบบสม่ำเสมอ ครับผมโปรโมชั่นแบบว่าแพ็กเกจแบบรุนแรงก็อาจจะน้อยลงครับผม
ดูจากอาการให้สัมภาษณ์กันมองตากันปิ๊งเขาก็ดีกันแล้วล่ะพี่แจ๊
เออแต่คนก็ชอบไปเมนว่าโอ้โหคู่นี้ไม่รอดแน่นอนค่ะแล้วยังไง
แฟนของกันเนี่ยแฟนเก่าเนี่ยดิฉันเพิ่งรู้นะว่าเขาเป็นแฟนเก่า
เออเขาเป็นกิ๊กกันเขาเปิดตัวเธอเขาไปงานบวช

นั่นแหละเออนะคะก่อนที่สาก็มาสีตาชื่องงเออ
เขาก็เลยไปกิ๊กกันค่ะคุณผู้ชมไม่รู้มันจริงหรือเปล่า
มันวนเวียนหรือเป็นวังน้ำวนซ้ายวนวนชี
ไม่รู้ยังไงอะก็ต้องรอดูนะคะฉันยังอยู่วังวนกับเขาบ้างเลย
เช่นเดียวกับน้องเฟรมค่ะมางานเดียวกันไลออนคิง
โอ้โหแต่งชุดมาเป็นแบบว่าเจ้าป่ากับเจ้าเขาเลยค่ะ
คุณพูดโขยเป็นนักมงสาวพร้าวเสน่ห์มากน่ะอยู่ใกล้ไฟก็ติด
จริงนะคะรวมไปถึงเรื่องค่ายวอร์เนอร์เขาค่ายลิขสิทธิ์เพลงเขานะคะที่ทะเลาะกันจนต้องออกออกมาเนี่ยค่ะ
ตกลงตอนนี้เพลงทั้งหมดทั้งมวลที่แต่งก่อนหน้านี้จะทำยังไง
ไปฟังทั้งเรื่องหนุ่มนะคะแล้วก็เรื่องงานด้วยค่ะ

แสดงว่าตอนนี้เรากับเมฆก็คือกำลังคุยกัน

แล้วก็เหมือนกับช่วงหลังเราไปดูดวงกับเขา

ยังค่ะยังไม่มีโอกาสได้เจอ

ก็คือทุกอย่างยังหยุดอยู่ที่ตรงนั้นอยู่เลย
ยังไม่ได้มีการฟ้องร้องหรือว่ายังไม่ได้มีความคืบหน้าอะไรเลย

แค่ในสิทธิ์ของเขาเรียกว่ามาสเตอร์เพลง
มันอาจจะเป็นของเขาเนาะแต่ว่า
สิทธิ์ในการร้องมันเป็นของเราอยู่แล้ว นางก็เก่งนะนางมีความสามารถนางร้องเองนะแล้วนางก็แต่งเองด้วยร้องเพลงดีด้วยนะคะ ค่ะเอาใจช่วยนะกันแล้วค่ะ